ไปดูเรื่องของทีมชาติไทยครับรุ่นอายุไม่เกินสิบสองปี
ลงฝึกซ้อมที่เมืองนาโกย่านะครับประเทศญี่ปุ่น
เป็นวันที่สองท่ามกลางสายฝนที่โปรยปลายลงมา
ก่อนจะลงแข่งขันในศึกโตโยต้าจูเนียครับในช่วงเย็นวันนี้
การฝึกซ้อมใช้เวลาชั่วโมงครึ่งซึ่งนาวากัดเอกปียพงศ์ผิวอ่อนครับ
หัวหน้าผู้สอนอดีตนักเตะทีมชาติไทยนะครับ
กองหน้าตำนายหนึ่งคนของเราครับก็ทบทวนแท็กติก
แล้วก็รวมถึงการขึ้นเกมให้กับน้อง
พร้อมกับมั่นใจว่าจะคว้าแชมป์ได้เป็นปีที่สามติดต่อกัน
วันจนถึงวันที่สิบเจ็ดกันยายนนี้

เขาเรียกว่าการเป็นแชมป์นั้นยาก แต่การป้องกันแชมป์นั้นยากยิ่งกว่า

เพราะว่าต้องบอกเลยว่าคู่ต่อสู้ที่ส่งมาทำการแข่งขันในรายการโตโยต้า
เด็กรุ่นนี้ถามว่าเหนื่อยไหมหนักใจไหมก็หนักใจทุกปีนะครับ
แต่ถึงแม้ว่าอากาศจะเป็นแบบไหนนะคู่ต่อสู้เขาก็เป็นอากาศแบบนี้เหมือนกันนะคงไม่น่ามีปัญหานะครับเรา
คงจะมีเตรียมความพร้อมมาอย่างดีนะครับ แล้วก็เน้นย้ำโปรแกรมนะครับความเข้มข้นของ เอ ไอ เอส Futsal Thai League ทางหน้าจอไทยรัฐทีวีครับวันนี้บ่ายสองคู่ใหญ่เลยนะครับ พี ที ที Blue Wave ชลบุรีเจอกับ Bangkok บี ที เอส นะครับ แล้วก็ทางแอปพลิเคชัน เอ ไอ เอส Play รวมถึงกล่อง เอ ไอ เอส Play Box ถ่ายทอดสดนะครับสี่โมงเย็นเนี่ยมีศรีสะเกษเจอกับแคทแล้วก็หกโมงเย็นจะเป็นสุราษฎร์ธานีพบ
กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตครับ